ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับผู้อำนวยการโรงเรียนคุ้มเก้าสกอล่านะคะ
ที่ได้นำคณะครูไปทัศนศึกษาแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด คน เพราะว่าตอนนี้ต้องรอประเมินอาการบาดเจ็บก่อน
แต่ว่าเบื้องต้นก็สันนิษฐานนะคะว่าสาเหตุครั้งนี้อาจจะเกิดจากความประมาทในการขับขี่ค่ะ
ติดตามจากรายงานของคุณดารินหอวัฒนากุลกันค่ะ
ญาติและครอบครัวของครูโรงเรียนคุ้มเกล้าสกอร่ากรุงเทพ
ที่เสียชีวิตทั้ง สิบเอ็ด คน จากอุบัติเหตุรถตู้พลิกคว่ำ
และเกิดเพลิงไหม้บนถนนสายมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ หกสิบสาม ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ขณะเดินทางกลับจากสัมมนาที่จังหวัดระยอง
ทยอยนำเอกสารหลักฐานเข้ารับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลชนบุรี
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ท่ามกลางความโศกเศร้ากับความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด คน
ซึ่งรวมถึงนายกฤษณะควรประเสริฐเจ้าของโรงเรียนคุ้มกล้าวสกอร่า
และครูในโรงเรียนรวมถึงครูสังกัดในโรงเรียนอื่น
ที่นายกฤษณะเป็นเจ้าของ
นอกจากนี้ยังมีเด็กหญิงวัยเก้าปีบุตรสาวของครูที่ร่วมเดินทางไปด้วย
นางสาวสุภาสุวรรณดีพี่สาวของนางสาวเลขาโต๊ะสะและ
หนึ่งในครูที่เสียชีวิตเล่าทั้งน้ำตาว่า
น้องสาวเป็นครูมานานกว่าสิบปีแล้วไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้น
นอกจากตัวเองจะต้องสูญเสียน้องไปอย่างไม่มีวันกลับ
หลานสาววัยเพียงสี่ขวบยังต้องกำพร้าแม่ไปพร้อมกันด้วย
จากสภาพที่เห็น คือไม่เกรียมหมดทุกคนนะคะคือไม่ได้สงสารแค่น้องเราอย่างเดียว สงสารผู้ร่วม ชะตากรรมด้วยทั้งสิบเอ็ด ท่านค่ะมันมันเร็วไปค่ะตั้งตั้ง ตั้ง ตั้งตัวไม่ทันนะคะ ขณะที่นางสาวขวัญฤทัยจาติเทสะครูโรงเรียนคุ้มเกล้าสกอร่า
และเป็นเลขานุการของนางสาวนัชยากุลชนผู้อำนวยการโรงเรียน
ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกไฟคลอกบริเวณแผ่นหลังและแขนซ้าย
และยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี
เล่าว่าโรงเรียนเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
มีครูทั้งหมด สิบห้า คน นักเรียนประมาณ หนึ่งร้อย คน
ก่อนเกิดเหตุเจ้าของโรงเรียนได้พาคณะครูไปสัมมนาต่างจังหวัด
และมีกำหนดเดินทางกลับมาเมื่อคืนเพื่อเตรียมทำบุญโรงเรียนในวันเสาร์นี้
ซึ่งตามหลักแล้วเธอจะต้องเป็นคนขับรถ
แต่เนื่องจากไม่สบายนางสาวนัชยาจึงอาสาทำหน้าที่ขับรถแทน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นความสูญเสียทั้งครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และยังส่งผลต่อขวัญกำลังใจของครูทั้งโรงเรียน
เป็นรถของโรงเรียนค่ะ ก็ เราก็เพิ่งจะเปลี่ยนยางแล้วก็ตรวจสอบสภาพไปนะคะ
พี่จะเป็นคนขับรถให้ท่านเอง แล้วพอดีว่าก่อนหน้านี้พอดี
มันมีอาการแบบเหมือนเป็นหวัดเป็นไข้ค่ะ
ก็เลยไปโรงพยาบาลก็เลยงานนี้ก็เลยไม่ได้ไปกับท่าน
ก็ผอก็เลยขับให้ ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเกิดเรื่องแบบนี้นะคะ
แต่จากการตรวจสอบในเบื้องต้น เจ้าหน้าที่เชื่อว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความประมาทในการขับขี่ค่ะ
เนื่องจากว่าจากการตรวจสอบนะคะ วาล์วปิดเปิดอัตโนมัติยังคงใช้การได้ดีค่ะ
จึงเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ
พันตำรวจโทสุภกิจกองามสารวัตรเวรสอบสวนสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดทางหลวงเขาดิน
เปิดเผยว่าเบื้องต้นได้สอบปากคำผู้บาดเจ็บสองคนจากทั้งหมดสี่คน
คือนางสาวนิพาพรชูแก้วและนางสาวเฟอรี่ดีแห่ง
ให้ข้อมูลตรงกันว่ารถตู้ขับออกมาจากด่านเก็บเงินพานทองห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสี่กิโลเมตร
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถเริ่มมีอาการผิดปกติที่ล้อยางทำให้รถเอนไปข้างหนึ่ง
จากนั้นได้ยินเสียงล้อระเบิดก่อนที่รถจะวิ่งสายเข้าไปในช่องทางที่สาม
แล้วสะบัดกลับไปทางช่องทางสี่ชนเข้ากับแท่งเบรีเออร์เกาะกลางถนน
จนเกิดไฟลุกไหม้บริเวณห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ารถทันที ก่อนที่รถจะเสียหลักพลิกตะแคงทับประตูฝั่งทางออก
ทำให้ผู้โดยสารในรถไม่สามารถเปิดหนีออกมาได้จนถูกไฟคลอกเสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจคาดว่าอาจมาจากระบบยางล้อรถยนต์เสื่อมสภาพและความประมาทในการขับขี่
โดยภายในวันจันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานวิทยาการจังหวัดชลบุรีจะเข้าตรวจสอบรถตู้อย่างละเอียด
เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน